เกมสุดท้ายวันที่เราต้องกำชัย
ร่วมฝ่าสมรภูมิบอลโลก
กับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ทีมชาติไทยหมายจะล้างตา

สดจากสนามอัลมักตูมสเตเดียม
วันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป